เชฟเวฟคูเปยจง

ผู้หลงรักการทำอาหารฮ่องกง
นักร้อง พิธีกร นายแบบนักแสดง
ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล

มาถึงช่วงเวลาสำคัญที่เรารอคอย
นั่นก็คือช่วงเวลาที่เราต้องลงมือทำอาหารกัน

การลงมือทำอาหารของเรามีเชฟกระทะหล่อ

และส่วนผสมของเมนูปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วก็มีดังนี้ค่ะ

ให้พี่กาวทำยังไงคะหั่นเหรอเชฟ

เออบอกมาเดี๋ยวพี่ทุบให้เรื่องใช้แรงพี่เก่ง

เชฟทำไมให้ให้ของเรา

เชฟเชฟเชฟเอาอันเนี้ยเชฟ เชฟจะช่วย

เราวาง วางข้างบนได้เลยครับ
แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับผม ค่ะ

เชฟอันนี้เชฟทำเลยแม่ทำไม่เป็น
เหรอ ละลายแค่นี้เอง แค่นี้เองแม่ พอทำได้แล้วพอทำได้แล้ว

ถ้าเกิดว่าบ้านเราไม่มีแถวแบบ
เราอยู่ต่างจังหวัดไม่มีหอมญี่ปุ่นนี่ได้ไหมฮะ?

นี่คือนี่คือทั้งหมดเลยสำหรับการ

ครับผม แต่ระหว่างนี้นะคะเราจะทำการนี่อย่างที่บอกว่าเชฟบอกว่า เป็นเหมือนเคล็ดลับที่ทำให้ปลาเนี่ยไม่แข็งเกินไป อะ
ให้มันนุ่ม ให้มันนุ่ม ใช่ครับ
คือที่จริงอะปลาไม่แข็งเกินไปที่จริงมันก็แค่อยู่ที่เวลา

ทาทั่วให้มันเข้าไปในร่องที่เราบาปบั้งไว้ด้วยป่ะคะ

ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ วางกลับไปเหมือนเดิม
และทีนี้เราไปนึ่งได้เลยครับผม

ระหว่างที่เราจะนำปลามานึ่งเราจะต้องนึ่งรวมกับเขาเหรอคะ
รวมกันสิคะมันมีเตาเดียวมันมีหม้อเดียว ค่ะครับ ไม่อยากเลยบอกตรงๆแต่ ว่า แม่ ขอรวมไม่ได้เหรอคะ ใช่เราต้องแบ่งปัน แบ่งปันก็ได้ไม่เป็นไรเออ เชฟดู แม่สิคะ อายุ ปูน นี้แล้วไม่รู้จักคำว่าแบ่งปันเลย ครับ ฉันใจ งามจัง เลยอะเราต้องเลือกคนนะลูกเวลาที่เราจะเมตตาเนี่ยเมตตา หวานไปทั่ว ครับ ครับ

เอาอย่างนี้เรานึ่งใช้เวลานานไหมคะ ไม่นานนะครับ
ปลาตัวเล็กนี้ประมาณสักไม่เกินสิบนาที

นึ่งซีอิ๊วนี่ทำยากแต่ที่จริงทำง่ายมากเลยครับ

ค่ะแม่อันนี้เราต้องนึ่งก่อนแล้วค่อยมาปรุงรส ใช่ครับผม
ในเรื่องของไฟล่ะคะไฟฟืนทั้งหลายนี่ใช้ความ
คือพูดถึงเราก็เปิดร้อนที่สุดเลยครับผม ร้อนที่สุดเลย ครับไฟ ครับไม่ ร้อนที่สุด อันนี้ ร้อนที่สุดแค่ สิบ นาที
นะครับ อันนี้คือประมาณสัก เจ็ดแปด นาทีก็พอแล้ว อ๋อเจ็ดแปดนาทีก็พอแล้ว ก็โอเคแล้วล่ะ อะเอาอย่างนี้ค่ะ ระหว่างที่เรานึ่งปลานะคะ เราไปเตรียมส่วนผสมในการทำน้ำราด ค่ะ

ไม่สวย ใช่ เอาแค่นี้เองครับ อัน นี้บาง อ๋อเขาจะมา ซอย อ่าเอานี้ ออ

เหมือนกันได้เหมือนกัน อย่างนี้นะเชฟ ใช่ครับ

แล้วพอเตรียมอันนี้หอมญี่ปุ่นเสร็จเราต้องใช้อะไรอีกคะ
เอ่อเตรียมหอมญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็จะมีพริกนะครับ
ค่ะ อันนี้คือพริกแดง เดี๋ยวเราก็จะซอยแบบนี้เหมือนกันครับผมใช่ครับ อืมอ๋อก็ต้องแผ่เอาแต่เส้นๆเหมือนกัน ใช่ครับผม ใช่
ที่ซอยไว้เราก็จุ่มเข้าไปในน้ำเลยครับ

ขนาดนี้นะ ทำไมทำไมถึงต้องแช่น้ำมาเชฟ

เขาจะงอ ใช่เขาจะงอแล้วก็เป็นออกมาเป็นเป็น shape ที่สวยขึ้นครับผม

แล้วก็เอาเนี่ยครับต้นหอมญี่ปุ่นเป็นสีเขียวนะครับ
ฝั่งใบเขียวเขาเอามาซอยเหมือนกันครับ
ตอนนี้นะคะเครื่องทุกอย่างก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ
ปลาก็ใกล้จะสุกแล้วอีกนิดเดียว
ตอนนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาทำน้ำราดตากันสักครู่เดียว
ทำเร็วๆค่ะซอยไปค่ะ เร่งค่ะ